ที่เราจะต้องมาฟังเฉลยไปพร้อมกันกับคุณผู้ชมนะครับ
ว่าครอบครัวของพี่แมวจากจังหวัดสมุทรสาคร
จะสามารถพลิกวิกฤตคว้าเงินทุนไปซ่อมแซมบ้าน
แล้วก็สามารถขอไฟฟ้าเข้ามาใช้ภายในบ้านได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท

ถ้าอย่างนั้นมาฟังเฉลยกันก่อนนะฮะ
ว่าเราจะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
ถ้าพร้อมแล้วผมขอเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องเอเชียนเกมครับ

เอเชียนเกมที่อินโดนีเซียครั้งที่ผ่านมา
มีพิธีเปิดในวันที่เท่าไหร่

เหมียวเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถูกครับ
เชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย
พิธีเปิดคือวันที่ สิบแปด สิงหาคม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท อ้าวนั่นคือข้อแรกนะครับ

จากเรื่องโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำ

เลขอะไร หนึ่งหกเก้าหนึ่งค่ะ พี่แมวเลือกตอบตัวเลือกที่สอง หนึ่งหกเก้าหนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะฮะของโรงเรียนนั่นก็คือ ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง นะครับ
ทำได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าอย่างนั้นเราก็เรามาลุ้นกันต่อ
ว่าจะสามารถได้เงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดไม่ได้ประกอบอยู่ในตราสัญลักษณ์บนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

แม่แดงเลือกตอบตัวเลือกที่สองขนนก
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ สัญลักษณ์ที่มี
อยู่บนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นดังนี้นะฮะก็คือความหมายของตราสัญลักษณ์นะครับฟันเฟือง มีหมายถึงการทำงานอย่างเป็นระบบ ขนนกมี หมายถึงทักษะการเขียนครับ
แล้วอันสุดท้ายก็คือกล้องถ่ายรูป
หมายถึงการบันทึกเหตุการณ์อย่างทันท่วงที
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีนั่นก็คือปากกาไม่มี
อย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งผิดไปข้อเดียว
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่ในข้อสุดท้ายนะฮะ
เรื่องวินมอเตอร์ไซค์ครับ

หากพบวินมอเตอร์ไซค์โกงราคาค่าโดยสาร
สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนหมายเลขใด

พี่อินเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถ้าถูกก็หนึ่งแสนบาทกลับบ้านในวันนี้นะครับถูกไม่ถูก

รับและตรวจสอบเรื่องร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ

มอเตอร์ไซค์รับจ้างรถตู้โดยสารแล้วก็รวมทั้งรถสองแถวนะครับขอสมก.
โดยให้อัดคลิปหรือจำป้ายเลขทะเบียนไว้แล้วก็โทรมาได้เลย
เพราะฉะนั้นได้ไปสองข้อในวันนี้นะครับครอบครัวของพี่แมวจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
สามารถรับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
พี่แมวจ๋า หนึ่งหมื่นบาทนี้ จะไปใช้ในส่วนไหนก่อน
ส่วนซ่อมแซมบ้านจ้ะ เพราะยังไงก็ต้องซ่อมแซมหลังคาเอ่ย
แล้วก็รวมทั้งฝาบ้านรวมทั้งพื้นด้วยอะไรด้วยเนาะ
มันลำบากมากใช่ไหมครับนอนไม่หลับใช่ไหมถามจริง
ลำบากมากเวลาฝนตกก็นอนไม่หลับเพราะตอนนี้ปลวกก็ขึ้นเยอะแล้ว
ถึงแม้ว่าพี่แมวนี่นะครับจะไม่สามารถรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ในวันนี้นะครับ
แต่ผมมีข่าวดีที่จะบอกกับพี่แมวและครอบครัวให้ดีใจครับ นั่นก็คือ
บ้านของพี่แมวจะได้รับการซ่อมแซมให้เป็นบ้านที่สมบูรณ์และเป็นพื้นที่แห่งความสุขของคนในครอบครัวครับ
เพราะคุณอะไรจะเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้พี่แมวฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น

ขอบคุณมากเลยค่ะที่มีน้ำใจช่วยเหลือหนู
ถ้า ถ้าลำพังหนูหนูก็ไม่มี โอกาสที่จะได้ทำบ้านใหม่ได้
นอกจากได้ซ่อมแซมทีละทีละน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

เดี๋ยวเราจะได้บ้านหลังใหม่แล้ว

ดีใจไหมลูกแม่จะได้ไม่ ต้อง แบบวิ่งไปวิ่งมาแล้วเนาะ ดีใจ ค่ะ
คุณยายแม่บ้างแม่รู้สึกยังไงดีใจไหมได้บ้านแล้ว
ดีใจมากเลยได้จะได้บ้านใหม่แล้ว
ขอบคุณมากเลยที่จะสร้างบ้านให้นะคะ

สาธุ
ในบางครั้งนะครับถ้าเผื่อว่าในโชคร้ายของเราเนี่ย
ก็ยังถือว่ายังมีโชคดีนะพี่แมวเนาะ
ที่ได้เจอผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้นะครับ
วันนี้เรื่องราวชีวิตของพี่แมวที่ได้มาถ่ายทอด

ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันในความยากจน

บ้านหลังเล็กหลังนี้ที่มีเต็มบ้านไปหมด
ก็คือความรักและความอบอุ่นที่ดูแลซึ่งกันและกันครับ
และน้ำใจที่มีต่อกันนะฮะ
เขาฝ่าฟันแล้วก็ต่อสู้กันมาจนผ่านวิกฤตมาได้นะครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะมีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วเนอ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกชีวิตนะครับในวันนี้ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าความสุขในชีวิตนั้นจะขึ้นอยู่กับความรักใคร่ปลองดองระหว่างคนใน
ครอบครัว แต่การมีบ้านที่ปลอดภัยนั้นย่อมนำความสุขที่เพิ่มขึ้นให้กับสมาชิก
ในครอบครัวครับคุณอารัยนั้นรับสร้างบ้านให้กับพี่แมว
ในเรื่องของการศึกษาของเด็กน้อยและยังเจ็บไข้ได้ป่วยอีก
ถ้าเผื่อว่าเรามีกำลังที่จะสามารถช่วยกันได้ช่วยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทีมงานทุกคน

ขอบคุณพี่ผาที่ได้แนะนำให้มาในรายการนี้
ที่หนูจะได้เงินหมื่นแล้วก็ได้บ้านหลังใหม่กลับไป
ขอขอบคุณบริษัทคุณอะไรมากเลยค่ะ